แรงงานไทยที่ กลับสู่มาตุภูมิ กลับสู่ประเทศไทยเนี่ยนะคะครับอืม

ครอบครัวเนาะมารอต้อนรับพ่อแม่มากอดลูกรับขวัญลูก
ทันทีที่ล้อเครื่องบินแตะที่ผืนแผ่นดินไทย
เนี่ยโอ้ยคนทางบ้านก็รอคอยค่ะ
นี่จะเอาให้ดูนะเมื่อวานนี้๑๓๐คน
ที่เดินทางกลับมาตอนหกโมงห้าสิบด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศ
คนแรกที่ลงมาคือได้รับบาดเจ็บที่แขนใช่ไหม
แล้วคุณผู้ชมคะพอหนึ่งในร้อยสามสิบที่เดินทางกลับมาเนี่ย
มีแรงงานไทยก็คือนายวุฒิพงศ์จันนรงค์
ให้ดูภาพหน่อยตอนที่เจอคุณแม่ค่ะ
สู่อ้อมอกครอบครัวอันอบ อันนี้แม่ครับ แม่รู้สึกยังไงนะลูกได้กลับบ้านแล้วแม่ ดีใจจ้ะโชคดีเด้อลูกเด้อมาอยู่บ้านเฮาแล้วแล้วก็ แม่ให้กลับไปเฮ็ดงานเลยบ่ครับ?
เบิ่งก่อนสถานการณ์เป็นยังไงก็เบิ่งซะก่อน
เห็นลูกมาบ้านก็ดีใจอะ

ปลอดภัยเด้อมันอยู่ขวัญมาอยู่กับเนี่ยกับตัว

นี่ค่ะตอนที่เมื่อกี้เราเห็นลงจากเครื่อง
แล้วตอนนี้เดินทางมาถึงสถาบันบำราชนราดูนแล้วนะคะ
เข้าไปกอดลูกสาวกอดครอบครัว
แม่ก็กอดลูกชายที่ลูกชายปลอดภัย
ญาติก็นี่ผูกแขนรับขวัญกันเลยนะคะ
แล้วคุณแม่ของนายวุฒิพงศ์ก็บอกว่า
ดีใจที่ลูกชายกลับมาบ้านตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะ
แม่นอนไม่หลับเลย
ตอนนั้นลูกถูกตัดสัญญาณมือถือติดต่อไม่ได้
ใจแม่กลัวเหลือเกินกลัวลูกจะโดนฆ่า
แต่วันนี้ลูกกลับมาแล้วให้แม่ได้จับเนื้อจับตัวแบบนี้แล้วดีใจ

แม่ ถ้าเกิดลูกแม่ จะกลับไปทำงานที่ อิสราเอลอีก อะแม่ให้ ไหมอะ แม่ก็บ่ฮู้จักคำ สิวางเลยเนาะลูกมาบ้าน ก็ ดีใจ
แม่บอกว่าโอ๊ยต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
อันนี้ถามคุณแม่แล้วใช่ไหมถามคุณเมียบ้างค่ะ
ภรรยาของพี่วุฒิพงศ์เนี่ยก็บอกว่าโอ้โห
ที่ผ่านมาสามีเล่าให้ฟังตลอดเลยว่ายิงกันแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงไง
เห็นกลุ่มฮามาสเข้ามาสองคนก็หลบอยู่ในบังเกอร์
นี่ยังดีนะที่มีทหารอิสราเอลอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วตอนที่ติดต่อสามีไม่ได้เนี่ยโอ้กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน
นี่กลับมาแล้วปลอดภัยแล้วดีใจมากนะคะ
ส่วนพ่อแม่ของธนาชัยจันสมุทรครับ
ก็แรงงานไทยอีกคนนึงที่กลับมาถึงไทย
เดี๋ยวให้ดูวินาทีตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไป
ที่สนามบินอุบลครับ โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่ลูกมาถึงเนี่ยพ่อสดชัยและแม่ทองอินครับ
คุณพ่อคุณแม่ของนายธนาชัยจันทร์ สมุทร มารออยู่แล้ว ก้มลงไปกราบเลยครับ อื้อฮือ อื้อฮือ
เพิ่งจะแตะสนามบินอุบลราชธานีเลย
แล้วคุณสดชัย ก็คล้องสร้อยคอทองคำพร้อมพระสมเด็จของมีค่าเก่าแก่ประจำครอบครัวให้กับลูกชาย รับ ขวัญครับมาลูกเปลี่ยน แว่นตาใหม่น้ำลูก
แล้วก็ให้ญาติญาติเนี่ยผูกข้อไม้ข้อมือเป็นสายสิญจน์ตามประเพณีอีสานด้วย
คุณธนาชัยเนี่ยคนที่กลับมาบอกว่าโล่งใจได้กลับถึงแผ่นดินไทยสักที
แต่ก็ยังห่วงเพื่อนแรงงานไทยด้วยกันในแคมป์เดียวกันนี่แหละอีกหลายคนเลยนะ
ที่พวกเขาก็อยากกลับบ้านแต่ยังไม่มีโอกาส
โดยตั้งแต่เกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ย
อันนี้คำบอกเล่าของคุณธนาชัยนะบอกว่านายจ้างก็ยังให้แรงงานทุกคน ทำงานเหมือนปกติเลยนะ สมเด็จ
แม้ว่าแรงงานจะไม่ได้อยากออกไปทำงานแล้วเพราะว่าห่วงชีวิตห่วงความปลอดภัย
แต่ถ้าไม่ทำงานเนี่ยมันจะไม่มีเงินค่าเดินทางกลับอะสิ
ก็เลยต้องเสี่ยงชีวิตทำงานกันต่อท่ามกลางการสู้รบระหว่างทหารอิสราเอลและกองกำลังฮามาสครับ
คุณธนาชัยเนี่ยแคมป์ของเขานะคุณผู้ชมอยู่ทางภาคกลางตอนล่างของอิสราเอล
ห่างจาก กาซ่าสักประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็พื้นที่สีแดงนี่แหละ
ส่วนสนามบินอยู่ทางภาคเหนือห่างไป แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร
ไอ้วันที่คุณธนาชัยเดินทางกลับเนี่ยเขาบอกว่านายจ้างนะเป็นคนขับไปส่ง
มีค่า ใช้จ่ายในการเดินทางกว่าสามพัน บาทแล้วก็มีรถตำรวจมีทหาร นำขบวนให้เพื่อ ความปลอดภัยเลยครับ ไปถึง รัฐบาลด้วยว่า ให้ ดำเนินการให้เร็ว กว่านี้
คุณธนาชัยก็บอกว่าอยากขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยดูแลและพากลับบ้าน
แต่ฝากไว้นิดนึงนะ นิดนึง อยากให้ดำเนินการให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า เอาเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เพราะว่าแรงงานไทยเนี่ยเสียขวัญกันมาก ก็ใจคอคนที่อยากกลับบ้านเขาอยากจะกลับให้เร็ว
คุณผู้ชมเขาเสียขวัญกันส่วนแรงงานที่ยังไม่ได้กลับคุณธนาชัยฝากไว้ว่าขอให้ตั้งสติ
ค่อยๆดำเนินการและมั่นใจว่ารัฐบาลช่วยเหลือทุกคนให้กลับบ้านได้ครับ